มีเหตุสลดเกิดขึ้นในคืนวันลอยกระทงเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ
สองสามีภรรยาไปลอยกระทงที่ริมเขื่อนพระรามหกในพื้นที่พระนครศรีอยุธยา
ทีนี้ฝ่ายสามีเนี่ยลื่นถลายตกลงไปในน้ำ แล้วว่ายน้ำไม่เป็น
ภรรยาก็ลงไปจะช่วยสามีสุดท้ายช่วยไม่ทันนะครับสามีเสียชีวิตครับ

รยานะครับทุกผู้ชมครับ ร้องไห้เป็นลมล้มฟุบเลยนะครับ
หลังจากที่เจ้าหน้าที่งมร่างสามีขึ้นมาได้
สามีชื่อนายประจักษ์จันกระจ่างนะครับอายุห้าสิบเอ็ดปี
ภรรยาชื่อรัชนีอายุสี่สิบสี่นะครับ
จุดหน้าประตูน้ำพระนารายในพื้นที่ตะบนท่าหลวงอำเภอท่าเรือ
ที่พระนครศรียุธยาเมื่อคืนนี้คืนวันลอยกระทง
นี่ฮะสพท่าเรือกับกู้ภัยก็มาตรวจสอบแล้วครับ
หลังได้รับแจ้งเหตุนะฮะ ตอนแรกก็ต้องงมกันนะครับ
จุดที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นทางลงที่มีขั้นบันไดอยู่
แต่เจ้าหน้าที่บอกว่าไม่ใช่จุดที่เขาจัดไว้ให้ลอยกระทงนะ

เมื่อคืนนี้ไม่ได้จัดไว้จุดนี้นะครับ

ในการงมหาร่างแล้วก็นำขึ้นมาได้
วันนี้คุณเนติชาวผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปตามเรื่องนี้นะครับ
จุดที่เกิดเหตุนะฮะนี่ครับเป็นจุดตรงนี้
จะมีบันไดชันเป็นริมเขื่อน

คุณเนติชาวบอกว่าช่วงกลางคืนนี่โอ้โห
ท่าทางจะดูยากเนี่ยเวลามองด้วยสายตานะ

เราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดก่อนจะเกิดเหตุสลดนะครับ
พบว่าตรงจุดที่เกิดเหตุเป็นพื้นที่โล่งนะฮะไม่มีการจัดงานลอยกระทง

ไม่ได้เป็นจุดลอยกระทงนะครับ
นี่ฮะแต่ว่าช่วงที่เขามาลอยกันเราไม่เห็นนะ
หลังเกิดเหตุเห็นไหมมีคนมาเต็มเลยนะครับช่วงที่มางมหาร่างกัน
เป็นกล้องภาพนิ่งนะครับจะถ่ายวัดระดับน้ำสิบห้านาทีเนี่ยจะถ่ายช็อต

ของพื้นที่แถวนั้นนะครับ
ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าที่เกิดเหตุตรงนี้มีชุมชนอยู่จัดงานลอยกระทง
วัดสตืออยู่ฝั่งตรงข้ามซึ่งเป็นเขื่อนพระรามหกเหมือนกันนะฮะ
จุดเกิดเหตุไม่ได้เป็นจุดลอยกระทงเพราะน้ำมันเชี่ยวมากแล้วประตูระบาย
น้ำเนี่ยเขาจะเปิดตรงนี้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าน้ำเนี่ยไหลมา
แรงมาก คือถ้าใครไม่ระวังแล้วตกลงไปเนี่ยอันตรายแน่นอนก็เลยไม่ได้จัด
เป็นจุดลอยกระทงนะฮะทีนี้ทำไมเขาถึงไปลอยกระทงตรงนั้นกัน
คุณเนติชาวไปที่วัดนะครับวัดสดางที่อำเภอท่าเรือนะฮะที่ตั้ง
เพ็ญกุศลศพของคุณประจักษ์นะฮะได้คุยกับภรรยานะครับที่เมื่อคืนนี้
ไปด้วยกัน ภรรยายังร้องไห้ตลอดเวลาคุณพัชรี คุณพัชรีบอกว่าเมื่อวานนี้
หลังจากเลิกงานสามีชวนไปลอยกระทง พอมาถึงสถานที่จัดงานเนี่ย
โอ้โหคนเยอะเหลือเกินคนมันแน่นมากแล้วปกติสามีเธอไม่ชอบคนเยอะ
ก็เลยชวนเธอมาในจุดที่เกิดเหตุนั่นแหละเห็นว่ามันเงียบดีไม่มีคน
ไปถึงก็เดินลงบันไดลงไปนะฮะนี่ฮะเป็นริมเขื่อนนะฮะ
ริมเขื่อนที่เป็นคลองระพีพัฒน์ แล้วสามีก็พลัดตกลงไปในคลองตอนกำลัง
จะเอากระทงไปลอย เธอรีบกระโดดลงไปทันทีเพื่อไปช่วยสามีเพราะรู้ว่า
สามีเนี่ยว่ายน้ำไม่เป็น นะฮะ คือก็เอื้อมมือมาจับกันได้ตอนที่เธอแบบว่ายไปแล้ว ค่ะ
ก็ตะเกียกตะกายสามีตะเกียกตะกายอยู่เนี่ยเอามือมาจับกันได้แต่ทีเนี้ยน้ำมัน
ไหลแรงมากเหมือนที่ชาวบ้านบอกมันเป็นจุดหน้าประตูระบายน้ำเขาเปิดน้ำมา
ชั่วโมง ก็เลยไหลแบบน้ำซัดไปอยู่กลางคลองห่างจากฝั่งสักยี่สิบเมตร กำลังจะ
หลุดไปเลยแล้วสามีนี่ก็จมหายไปต่อหน้าต่อตา เหมือนกับว่าสามีน่าจะรู้ว่า
ถ้าเกิดยังจับกันอยู่สงสัยจะไปทั้งคู่
ใช่สามีก็เลยปล่อยมืออยากให้ภรรยายังมีแรงแล้วรอดชีวิต
เธอก็ลอยไปเกาะที่ตลิ่งริมฝั่ง

แต่ก็กว่าจะงมร่างขึ้นมาได้ก็ไม่ทันแล้วฮะสามีเสียชีวิต
ตอนแรกจับคอเขาก่อนล็อกคอคือล็อกคอเพื่อจะว่ายน้ำเข้าตะหลิง
ตอนนี้พอล็อกคอแล้วเขาไม่ไหว เราบอกเราไม่ไหว
ก็เลยเปลี่ยนเป็นจับมือ พอจับมือเขาก็จะผุบโผล่เพราะน้ำตรงนั้นมันวน
มือเขาก็ตกสองทีนี่ก็เลยบอกพี่ไปแล้วเหรอ

เขาก็ตกหมายถึงว่าเหมือนเขาจะสิ้นใจเหมือนคนไม่ไหวแล้วอะ
เขาก็ปล่อยมือเขาปล่อยมือพี่เลยเพราะเขาเป็นคนจับมือพี่
คุณพัชรีบอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็เป็นเรื่องเศร้าเกินจะบรรยายอยู่แล้วนะครับ
ยืนยันว่าเธอกับสามีรักกันมาก ทีนี้พอบางคนเห็นข่าว
หรือว่าโลกโซเชียลไปคอมเมนต์หาว่าเธอเนี่ยจงใจหรือเปล่า
เจตนาจะชวนสามีไปหรือเปล่าในจุดที่เสี่ยงอันตรายลงไปแล้วช่วยได้
แต่ว่าไม่ดึงขึ้นมาหรือเปล่าเธอบอกไม่ใช่เลย
ก็เลยเนี่ยฮะขอพูดผ่านทีมข่าวไทยรัฐทีวีว่าเรื่องมันเป็นแบบนี้จริง